ก็แม้ว่าเราจะปฏิบัติภารกิจภายใต้การบีบคันนะฮะ
เมื่อวานพบหน่วยซิลก็พูดออกมานะฮะ
เรากำลังปฏิบัติภารกิจภายใต้ความบีบคันต่าง

แล้วก็ภายใต้การเสียชีวิตของจ่าเอกสมานกุนันด้วยนะครับ

แต่ว่าการปฏิบัติภารกิจยังต้องเดินหน้าต่อ
พบหน่วยซิลเมื่อวานนั่งโต๊ะแถลงข่าว

แต่ก็พูดถึงเรื่องของการที่จะต้องเดินหน้าต่อ

ซึ่งการแถลงข่าวเมื่อเช้าเมื่อวานนี้นะครับ
ได้รับการยืนยันเรื่องของจ่าแซม

หน่วยซิลนอกราชการเสียชีวิตเมื่อเวลาสองนาฬิ

ขณะเดินทางช่วงขาออกจากถ้ำหลวงนะครับ

ภารกิจช่วยเหลือทีมหมูป่าที่ถ้ำหลวง

แม้น้ำจากปากถ้ำถึงห้องโถงสามจะลดระดับลง
แต่จากโถงสามถึงเนินนมสาว
ทั้งเส้นทางยังคงดำน้ำ
ที่มีความเย็นและมืด
โดยมีเส้นทางคดเคี้ยวตลอดระยะทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เมตร
หรือ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลเมตร
แล้วก็มีการเปรียบเทียบการเดินทางออกมา

คือเข้าออกใช้เวลาเข้าก็หกชั่วโมงแล้ว
ออกก็เกือบหกชั่วโมงรวมเป็นสิบเอ็ดรวมเป็นสิบสองชั่วโมง
ใช่แต่ก็บอกว่าอันนี้ก็ต้องดูปัจจัยต่างด้วย
เพราะว่าอย่างพบสอรก็บอกนะคะ

แต่นะตอนนี้ยืนยันว่าเข้าหกออกห้าชั่วโมง

แล้วก็เมื่อวานนี้มีความคืบหน้านะครับในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา
นายมาตินเอลิชนักสำรวจถ้ำชาวอังกฤษ
ที่เคยวาดภาพแผนที่ในถ้ำหลวง
ได้เดินทางมาร่วมสมทบภารกิจช่วยเหลือทีมนะครับ
โดยปฏิบัติการภายในถ้ำนั้นเป็นภารกิจเร่งด่วนที่สุดเวลานี้
ก็คือเรื่องของการเสริมท่ออากาศเข้าไปให้ถึงเนินนมสาว
เพื่อเพิ่มออกซิเจนในถ้ำให้ได้มากที่สุด
โดยท่ออากาศที่ถูกลำเลียงเข้าไป
มีขนาด เก้าจุดห้า มิลลิเมตร
ที่จะผูกติดกับสายโทรศัพท์สนามแล้วก็สายไฟเข้าไปด้วยนะครับ
มาดูความคืบหน้าเรื่องของทีมสนับสนุน
ทั้งนักดำน้ำชาวต่างชาติและก็อาสากู้ภัย
ยังคงลำเลียงขวดอากาศและอุปกรณ์จำเป็น
เข้าไปภายในถ้ำอย่างต่อเนื่อง

กับที่จ่าเอกสมานกุนันได้ปฏิบัติภารกิจนี้นะครับ
เขาบอกว่าเป็นปฏิบัติภารกิจทะลวง

ก่อนที่ทีมช่วยเหลืออื่นจะเข้าไปได้นะครับ

เจ้าหน้าที่ได้ใช้อากาศยานบินหาโพรง
แล้วก็ช่องทางเข้าจากบนเขาหลวง

ยังคงลุยสำรวจสแกนพื้นที่ทุกตารางนิ้ว
โดยที่ผ่านมาดำเนินการเจาะโพรงมากกว่า หนึ่งร้อย จุด
โพรงลึกที่สุดคือ สี่ร้อย เมตร
ที่ยังไม่พบว่ามีเส้นทางไหนเชื่อมโยงถึงจุดเนินนมสาว
ก็คือยังไม่ทะลุเข้าไปในถ้ำได้นะครับ
ซึ่งการสำรวจเมื่อวานนี้ยังพบโพรงอีกหนึ่งจุด
ลงไปสำรวจด้านในได้หนึ่งร้อยเมตร
ซึ่งพบเส้นทางที่เดินต่อไปได้อีกคือพบโถง
แล้วก็บริเวณใกล้เคียงกันก็มีโพรงอีกหนึ่งจุด
ที่จะส่งทีมสำรวจพื้นที่ในวันนี้เข้าไปตรงโพรงนี้แหละครับ
ขณะที่เรื่องของแผนการประบายน้ำ
สูบน้ำที่ถ้ำสายทองยังคงทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
แล้วก็พบว่าโพรงน้ำที่เชื่อมถึงถ้ำหลวง
มีระดับน้ำที่ลดลงนะครับ
ภารกิจต่อไปของทีมระบายน้ำก็จะเริ่มทำการค้นหาตาน้ำที่อยู่ใต้ดิน
เพื่อดำเนินการสูบน้ำจากใต้ภูเขาเพิ่มเติมอีกทางหนึ่งนะคะ
จะทำควบคู่กับการทำเส้นทางเบี่ยงน้ำ
เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์ในกรณีที่มีฝนตกหนักในพื้นที่
ส่วนการระบายน้ำภายในถ้ำนั้นนะคะ ล่าสุดมีรายงานว่านอกจากการเดินเครื่องสูบน้ำที่โถงสองแล้ว เวลา
นี้เจ้าหน้าที่ได้ลากสายสูบน้ำยาวไปจนถึงโถงสามเรียบร้อยแล้วค่ะ โดยในเวลาหนึ่งทุ่มพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เดินทางมาที่ถ้ำหลวง
พร้อมกับร่วมประชุมกับทีมดำน้ำจากสหรัฐอเมริกาจีนอังกฤษรวมถึงไทย
การหารือนานกว่า ห้า ชั่วโมงจนถึงกระทั่งเที่ยงคืนค่ะ
พบสอรก็แถลงข่าวยืนยันว่าน้องทีมหมูป่าอยู่ดีมีสุข
สภาพอากาศในถ้ำก็ยังดีอยู่นะคะแล้วก็นี่แหละส่งจดหมายมา
แล้วเราก็อ่านจดหมายให้คุณผู้ชมได้ฟังกันแล้วนะฮะ
ในแต่ละสถานการณ์แล้วก็มีการหารือกับนักธรณีฟิสิกส์
เพื่อที่จะหาแนวทางในการเจาะปล่องเจาะโพรงด้านบนที่อยู่เหนือจุดเนินนมสาว
ก็คือทำโดยใช้เคสเทียบเคียงจากกรณีคนงานที่ติดเหมืองที่ชิลีเลยนะคะ
เพราะว่ากรณีที่ชิลีเจาะปล่องลงไปความลึก๑กิโลเมตร
เขาใช้ระยะเวลาในการเจาะคือสองเดือน
แต่ของถ้ำหลวงไม่ได้ลึกหนึ่งกิโลเมตรแต่ลึกประมาณหกร้อยเมตร
ดังนั้นเดี๋ยวจะต้องมีการมาประเมินระยะเวลาในการเจาะแล้วก็วิธีการกันอีกทีนึง
ว่าจะต้องใช้ระยะเวลามากน้อยขนาดไหนนะคะ
ส่วนสภาพอากาศหลายคนก็เป็นห่วงเมื่อวานนี้ค่ะ
คือฝนตกลงมาเล็กน้อยระดับน้ำปากถ้ำ
ก็ยังคงมีสัญญาณที่ดีอย่างต่อเนื่องนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้ระดับน้ำลดลงจาก ยี่สิบหก เซนติเมตร

ส่วนจุดดำน้ำที่โถงสามระดับน้ำยังมีอยู่ที่ สามสิบแปดถึงห้าสิบห้า เซนติเมตรนะคะ
นะครับนั่นก็เป็นความคืบหน้าทั้งหมดของเมื่อวานนี้นะครับ
ที่มีรายงานออกมาแล้วก็ทีมข่าวของเราก็สรุปเรื่องนี้ให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ